น้องๆหนูๆที่พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปด้วยที่พระบรมมหาราชวังตอนนี้ต้องเตือนผู้ปกครองกัน หน่อยนะคะครับ
เพราะว่าจากข้อมูลกรุงเทพมหานครระบุว่า สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา มีเด็กพลัดหลงจากผู้ปกครองแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
โฆษกกรุงเทพมหานครก็เลยเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะว่าให้ทำป้ายข้อมูลประจำตัวเด็กป้องกันการพลัดหลงในสนามหลวงด้วยค่ะ
นางสาวตรีดาวอภัยวงศ์โฆษกของกรุงเทพมหานครบอกว่าสถิติการพลัดหลงของเด็กและผู้สูงอายุที่กรุงเทพมหานครเก็บข้อมูลคือตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมพบว่ามีจำนวนเด็กที่พลัดหลงยอดรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมีจำนวน เจ็ดสิบสอง คน
ทั้งนี้นะคะกองทัพภาคที่หนึ่งและกรุงเทพมหานครได้ตกลงร่วมกันว่าอยากให้ประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่ท้องสนามหลวงมีบัตรประจำตัวโดยเฉพาะเด็กๆ
ขอความร่วมมือพ่อแม่ผู้ปกครองเขียนชื่อนามสกุล ชื่อผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดตัวเด็กไว้เสมอค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์เด็กพลัดหลงเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถตามหาผู้ปกครองได้
ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่มีการทำบัตรลักษณะดังกล่าวเนี่ยแจกตามจุดคัดกรองต่างๆ
แต่หากประชาชนสามารถทำมาจากที่บ้านได้เองก็จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ได้มากขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้ที่จุดบริการประชาชนพมเพื่อพ่อหลวงพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจข้าราชการและอาสาสมัครพร้อมทั้งแจกสายรัดข้อมือป้องกันเด็กและผู้สูงอายุพลัดหลงกันนะคะ
โดยได้เขียนข้อมูลสำคัญบนสายรัดข้อมือ หากเกิดกรณีพลัดหลงก็จะสามารถติดต่อกันได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ